เป็นคุณตาของน้องคนหนึ่งอายุหกสิบสองปี

ดื่มเหล้าขาวไปสามขวดดื่มแล้วก็เมา
เมาแล้วก็เปรียวเกิดอารมณ์ขึ้นมาออกอุบาย

สักพักหนึ่งขี่เข้าป่าไป

เลี้ยงตั้งแต่เด็กเลยฮะแต่หลานเนี่ยขัดขืนร้องคนได้ยินก็เลย
เข้าไปช่วย นะฮะคือแบบโอ้โห เลี้ยง มาเลี้ยง มาเองเลี้ยงมาเอง หลานก็ไว้ใจด้วยความที่เป็นตา นะฮะตำรวจสภ.ค่ะ เลี้ยง มาเองสำคัญคือเลี้ยงมาเอง อ๋อค่ะค่ะ หาดใหญ่ควบคุมตัวชายอายุหกสิบสองปี
ก็ตอนไปเจอเนี่ยก็เมาแอเลยครับ พาไปชี้จุดเกิดเหตุในป่าเสม็ด
ใกล้กับแคมป์คนงานก่อสร้างซอยทุ่งควนจีนตำบลควนลัง
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขราหลังพยายามข่มขืนหลานสาวของตัวเอง
วัยสิบห้าปีในป่าข้างทางแต่ว่าพลเมืองดีเนี่ย
ได้ยินเสียงร้องของน้องคนนี้ก็เลยช่วยกันกับคนงานก่อสร้างพม่า
เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็คุมตัวคุณตาคนนี้ออกมาได้นะครับ
ทางด้านของนายทิพกรทองขาวอายุสามสิบปี เขาเป็นพนักงานขายน้ำดื่ม
เข้าไปช่วยเด็กคนนี้บอกว่าขณะขับรถกระบาดไปส่งน้ำในแคมป์คนงาน
ในซอยทุ่งควนจีนเนี่ยได้ยินเสียงเด็กร้องออกมาจากป่า
ห่างจากแคมป์สักประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็เลยชวนคนงานพม่าสามสี่คนเนี่ย
วิ่งเดินตามหาต้นเสียงว่าเอ๊ะมาจากไหนก็ไปพบว่า
คือคุณตาเนี่ยกำลังขึ้นคร่อมหลานอยู่ คือหลานเนี่ยเปลือยท่อน
ในสภาพของคุณตาเปลือยท่อนบนนะฮะ พยายามข่มขืนหลานสาว ค่ะ
ก็เลยรีบวิ่งเข้าไปช่วยนะครับขณะที่ไปช่วยเหลือเนี่ย
ผู้ก่อเหตุข่มขืนเขาบอกว่าถ้าเข้าอ่า
จะให้วัยรุ่นทำร้ายร่างกายด้วยถ้าเกิดเข้าไปยุ่งนะ
คือขู่คนที่ไปช่วยบอกว่าอย่ามายุ่งถ้ามาช่วยมายุ่งนะ
เดี๋ยวจะให้คนไปรุมทำร้ายนะฮะตำรวจก็สอบปากคำผู้ก่อเหตุ
ซึ่งเป็นตาของเด็กหญิงคนนี้ก็บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
ตั้งวงกินเหล้าขาวกับเพื่อนหมดไปสามขวดสักพักหนึ่ง
ก็ชวนหลานบอกว่าเดี๋ยวจะพาขี่รถเล่นแต่ระหว่างทางเกิดมีอารมณ์ทางเพศ
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์พาหลานเข้าป่าไปพยายามจะข่มขืน
แต่ก็ไม่สำเร็จเพราะมีคนไปช่วยก่อนและบอกว่าครั้งนี้
ทำเป็นครั้งแรกนะฮะไปฟังเสียงผู้ก่อเหตุนะฮะ ฮะอันนี้กลางแรกอะแล้วทำอะไรกัน ฮะ อันนี้กลางแรกอะ ขับก็เดือดนะ มา มาดิ มาก็เหลือมา ที่เดี๋ยวจะทำปลอดได้เดี๋ยวมองมา
หลานแท้นะครับทำไปเพราะเมาแต่บอกว่าไม่เคยทำกับคนอื่น
นี่ก็ทางด้านของเด็กเนี่ยต้องขออนุญาตเบอร์หน้าไว้หน่อยนะครับ
เด็กคนนี้ผู้เสียหายบอกว่าก็อยู่กับยายตั้งแต่เล็กและตั้งแต่เด็ก
เพราะพ่อแม่เนี่ยแยกทางกันนะฮะซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยอ่า
ปลุกปั้มข่มขืนซึ่งก็ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือคือมาอยู่กับตากับยาย
แต่จุดเกิดเหตุตรงนี้คือยายไม่อยู่นะฮะ

แล้วก็ประสานญาติรับตัวกลับบ้านไปพร้อมแจ้งข้อกล่าวหาคุณตา
พยายามข่มขืนกระทำอนาจารย์และทำร้ายร่างกายผู้อื่นด้วยนะครับนะฮะ
ก็โดนไปคุณตาแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันไปสร้างปมในใจให้กับเด็กคนนี้ว่า
ตาเรามาทำเราแบบนี้ ก็ต้องเยียวยาจิตใจกันต่อไป